ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ก็จะได้ดูกันทุกสัปดาห์
ครับปีนี้เข้มข้นนะครับก็ประกบคู่ทีมใหญ่เจอกันทั้งนั้น
บนหน้าจอไทยรัฐและที่เหลือเนี่ยก็ติดตามได้ทางแอปพลิเคชัน

คือไม่อยากจะอันดับว่าใครจะเป็นเต็งแชมป์
หรือเต็งหนีตกชั้นอะไรไม่เอาทั้งสิ้น

วันนี้จัดกลุ่มสำหรับทีมที่มีโอกาสขับเคี่ยวกันในหัวตาราง

ใช่เพราะว่าเป็นเต็งแชมป์ทุกปีนะครับ
แล้วก็ได้แชมป์ลีกติดต่อกันเนี่ยแปดสมัยแล้วสำหรับ

ยอดทีมเบอร์หนึ่งของเอเชียในปัจจุบันนะครับ
เป็นแชมป์เอเชียทีมล่าสุดเมื่อปีที่แล้ว
ก็ฤดูการนี้เนี่ยทุ่มงบนะพีช
ล้านบาทมากสุดเป็นประติการนะครับ
ของวงการฟุตซอลเลยเพราะว่ามีสี่ถ้วยให้ลุ้นกัน
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีถ้วยสโมสรชิงแชมป์โลก

ดังนั้นเนี่ยงบประมาณสามสิบห้าล้านฟังเหมือนจะเยอะ
แต่จริงแล้วผมว่าไม่เยอะสำหรับสี่ถ้วย

ต้องไปทุ่มไปทุ่มกับผู้เล่นต่างชาติด้วย
ซึ่งชนบุรีก็เสริมเข้ามาทั้งโค้ชหมีครับรักพลสายเน่นงามนะครับ
ยังคงตั้งเป้าหมายนะครับสำหรับการคว้าทุกแชมป์ที่ลงแข่งขัน
แล้วก็ปานัทกิติพานุวงศ์ก็กลับมาจากการทดสอบฝีเท้า
ก็หวังว่าจะมายึดตัวจริงในปีนี้ได้
ที่เหลือดีกรีทีมชาติทั้งหมดยังอยู่กับทีม
แล้วก็ทางชนบุรีเนี่ยจะแก้ปัญหาเรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องของโปรแกรมที่หนักในปีนี้
ปีที่แล้วโปรแกรมหนักแล้วก็ฟอร์มมารูดในช่วงต้นเล็กสอง
ตอนท้ายท้ายฤดูกาลก็เลยแย่งแชมป์กันสนุกเลย

ซึ่งชมบุรีเนี่ยเตรียมแผนการเอาไปแล้วนะครับ
ค่ะก็มาดูที่นักเตะใหม่แล้วกันนะคะที่ชมบุรีดึงเข้ามา

ส่วนมากเน้นที่จะสร้างดาวรุ่ง
ก็มีการคว้าตัววีรศักดิ์ศรีชัย
นอกจากนี้ก็มีสุภกรบวรรัชดากุล

ฟอร์มดีในการแข่งขันฟุตซอลระดับอุดมศึกษาก็ดึงตัวมานะคะ
จากสโมสรปาโต้ทีมชั้นนำในศึกฟุตซอลลีกของบราซิล
ก็มาล่าตะข่ายให้กับ ชนบุรีในฤดูการนี้

ว่าจะเตรียมสโมสรชิงแชมป์โลก

ปีก่อนก็ใส่ชื่อสองตัวต่างชาติ

แล้วก็ตัวของทีมชาติเลบานอนหรือว่าบาเรนเนี่ยนะครับ
แล้วก็คู่แข่งสำคัญไปดูท่าเรือกันหน่อยครับ
ขับเคี่ยวกันตลอดสิบฤดูการที่ผ่านมา
ท่าเรือสมหวังได้แชมป์ไปเพียงแค่ครั้งเดียว
งบประมาณมาพอสมควร

ก็คืองบเท่ากับชนบุรีเมื่อปีที่แล้ว

โดยเฉพาะการได้การท่าเรือแห่งประเทศไทยเนี่ย
เพราะว่าผลงานปีก่อนประทับใจ
ก็คือแต้มเนี่ยตามหลังชมบุรีมีแค่สองคะแนน
แล้วก็ไปเกือบไปตัดสินแชมป์ในเกมสุดท้าย
แต่ท่าเรือไปพลาดเองในเกมรองสุดท้าย

ซึ่งการท่าเรือนะคะฤดูการที่แล้ว
เจอชนบุรีสองนัดชนะทั้งสองนัดด้วยนะคะ
และฤดูการนี้ค่ะโค้ชดมอุดมทวีสุกนะคะ
ก็ตัดสินใจผ่าทีมครั้งใหญ่เลยนะ
ก็มีผู้เล่นจากซีซั่นที่แล้ว สิบเอ็ด คนเท่านั้นนะคะ
ก็จะนำทีมมาโดยเลิศชายอิสระสุพิพากรนะคะ

แล้วก็มีสารวุฒิใจเพชรที่เล่นได้ทั้งตัวหลังแล้วก็หน้าเป้านะคะ
รวมถึงมากอสวินีซิอุสตัวข้างซ้ายที่ฝีมือดี
ก็ตั้งเป้าว่าต้องการที่จะสร้างทีมใหม่
ยืนระยะให้ได้ยาวไม่ไปพลาดตอนเกม

คราวนี้พอเหลือสิบเอ็ดคนต้องเสิร์ฟประมาณเก้าคน
ส่วนใหญ่ผู้เล่นก็จะตกประมาณยี่สิบคนต่อฤดูกาลนะครับ
คนที่ท่าเรือเสริมมานะครับน่าจะทำสถิติ
เป็นแชมป์ในการซื้อขายผู้เล่นมากสุดในช่วงเล็กแรกนะครับ
ผู้สาประตูได้อมรชัยใจปั้มจากราชนาวีมานะครับ

นี่ก็ประตูจากทางเกษมบัณฑิตนะครับ
อีกหนึ่งคนก็คือตัวหลังอย่างวิรยุทธ์วนเชียงรากนะครับ

ตัวข้างโอ้โหนี่เหมามาจากบางกอกซิตี้เลยนะครับธนากูลวิเชียนกุลธนพลมณีเพชรพีรพลตากิ่มนอกแล้วก็อีกหนึ่งคนน่าสนใจนะครับ
นั่นคือบรรหารขันติชัยขจรนะครับนี่ครับ แล้วก็หน้าเป้าเนี่ยจะมีกีรติ
งสถิตเสถียรนะครับจากสมุทรสาครรวมถึงแรนโกเมสตัวต่างชาตินี่มาแทนที่เตียโกโมรา
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นตัวสำคัญที่จะทำให้ท่าเรือขับเขี้ยวกับชนบุรีสนุกครับ
มาดูทีมอันดับที่สามที่จบฤดูการที่แล้ว

โค้ชสุชินนะคะเอี่ยมฉลาดนะคะอดีตนักฟุตซอลทีมชาติไทย
ก็เข้ามารับตำแหน่งกุญสือเต็มตัวครั้งแรกนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นมือขวาของสมบัติปานสมุทรที่มเกษมบัณฑิตมาก่อน
อายุยังไม่เยอะสามสิบหกปีนะคะ
แต่ว่ายังสามสิบหกนี้ยังลงเล่นได้นะ

แล้วก็เคยคว้าแชมป์กับการท่าเรือสมัยที่ยังเป็นนักเตะ
ก็มีผู้บริหารก็ตั้งเป้าว่าจะเบียดเบียดแย่งแชมป์กับทีมชั้นนำในลีก

ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องความสม่ำเสมอแหละ

สายเลือดใหม่ทีมชาติไทยนะครับที่เป็นชุดสองชุดสามในทีมชาติ
นาวินรัตนวงศวรรค์วรุษหวังสมแอลปัญญารันภูวนาศพีรพลสัตย์ซื่อนะครับ
มุมัติอุสมานมูซานะครับตอนนี้ไปทดสอบฝีเท้า
ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นความท้าทายใหม่ของเด็กด้วย

นั่นคือถ้วยชิงแชมป์สโมสรอาเซียน

มาดูการเสริมทัพของแบงคอกกันบ้างนะคะ
ก็ได้มาทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ จากทีมนนทบุรีแล้วก็บางกอกซิตี้นะคะ
ก็มีธนาทิพย์แสงสังนะคะจากบางกอกซิตี้
ส่วนมาจากนนทบุรีห้าคนนะคะ
สหรัฐศรีวงกฎแล้วก็สหรัฐพันดีนะคะ
ธีดันัยยาเขียวแล้วก็วรรณิวัฒน์กลีลบด้วย
เสริมทั้งหมดห้าคนนะครับยกชุดมาจากนนทบุรีเนี่ย
ประสบการณ์ที่เล่นด้วยกันมาอย่างยาวนานไม่น่าต้องปรับอะไรเยอะ

เกษมบัณฑิตนะครับจบอันดับสี่มาได้
ผลงานก่อนหน้านี้นะครับใครจะไปเชื่อนะครับ

ให้มีงานมีการนักฟุตบอลทำนะครับไม่ใช่ไปส่งเด็กนักศึกษาเรียนนะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นก็งบเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นมา
ห้า ล้านบาทก็จะขับเขี้ยวกับทีมใหญ่ได้สนุกแน่นอน
แล้วก็ถึงแม้จะเสียทางนัทพงศ์หยีมะเรบประตูมือหนึ่งไปให้กับการท่าเรือ
แต่ดาวดังที่เหลืออยู่ครบนะครับอรณชัยปราบวงศาจัจจาอมบัตรนะครับ
ก็ยังคงอยู่กับทีมซึ่งเป็นสองผู้เล่นดีกรีทีมชาติล่าสุดเหมือนกันครับ
ซึ่งมเกษมบัณฑิตก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ล้มยักษ์ใหญ่ได้นะคะ
รวมถึงก็มีนโยบายที่จะทำให้เกิดการแข่งขันในทีมเพื่อเพิ่มรายได้
พร้อมกับโคต้าการได้รับทุนศึกษาต่อในระดับปริญญาโทก็น่าจะทำให้
นักเตะที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่ก็ลงเล่นกันแบบดุดันแบบไม่มีใครกลัวใคร
ใช่คือแต่ก่อนเขาได้เป็นเบี้เลี้ยงไงเดี๋ยวนี้คือเขาก็ให้ทุนไม่พอ
เขายังเพิ่มปรับเรทเงินเดือนในระดูการนี้ให้ด้วยนะครับทำให้ทุกคนนั้นมีความมุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น
ส่วนการเสริมทัพนะครับก็ได้มาสองคนคือคนที่ออกไปแล้วก็เอาคนมาแทนแค่นั้นเอง อืม
คนที่ว่านี้นะคะก็คือตัวเขาทั้งคู่นะคะเป็นผู้รักษาประตูอดีตทีมชาติไทยนะคะ
ปริญญาปั้นดีนะคะจากศรีปทุมไทเทคแล้วก็วรินรอมณีค่ะแนวรับจากการท่าเรือ
และปิดท้ายนะครับที่ทีมโต๊ะเล็กทหารน้ำนะครับปิดท้ายของวันนี้ก่อนนะครับ
นี่คือทีมกลุ่มหัวแถวที่เราคิดว่าน่าจะขับเคี่ยวกันนะครับ
ราชนาวีในผลงานผิดเป้าหมายอันดับเก้าจากปีก่อนนะครับแล้วก็เลขสองมีปัญหาเรื่องของตัวกุญซือ
ก็ต้องใช้เจษฎาชูเดชมาเล่นเป็นทั้งโค้ชด้วยนะครับแล้วก็เป็นทั้งเพลเยอร์ขัตทัพมาตลอด
ซั่นนี้ครับได้ทางสุรพงษ์ธมภาอดีตประตูทีมชาติไทยนะครับที่เป็นลูกหม้อของสโมสรเนี่ยกลับมากอบกู้ศักดิ์ศรีของทีม
หลังจากที่จักรพบวศรีเนี่ยตอนแรกจะมาคุมราชนาวีกลับมาอีกรอบหนึ่งแต่สุดท้ายเนี่ยจักรภพวศรีก็อยู่คุมห้องเย็นท่าข้ามต่อ
ดังนั้นนะครับก็ให้สุรพงษ์ธมภาขึ้นเป็นกุญสือเดี่ยวเลย
ผู้เล่นแกนหลักอิริชาประภาพันธ์ปียนัทนุษยาวิบูษณะเปี่ยมสวัสดิ์วรการนุละออยู่เจษฎาชูเดช
ก็ยังเป็นหัวใจของทีมเหมือนเดิมนะคะ นอกจากบทบาทการเล่นเป็นหน้าเป้าแล้วก็ยังรับอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือผู้ช่วยโค้ชด้วยนะคะ
อาจจะไม่ได้ลุ้นดาวซันโวเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมา แต่เขาก็บอกว่าอยากจะใช้ประสบการณ์ที่เคยที่ไปค้าแข้งที่ลีกอินโดนีเซียช่วงปิดฤดูกาลมาเติมเต็มให้กับสโมสรแข็งแกร่งนะคะ
แล้วก็อยากจะให้ทศโมสรกลับไปคว้าท็อปไฟต์ของลีกให้ได้
ก็เห็นเงียบๆแบบนี้นะครับดูเหมือนจะไม่เสริมอะไรโอ้โหแต่ไปไปดูมาการฝึกซ้อมโอ้แปดคนนะครับราชนาวีได้ตัวผู้เล่นมาส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเก่าที่เคยเล่นกับทีมแล้วปล่อยให้ยืมตัวไปที่อื่น
แล้วก็ได้ตัวจากนนทบุรีก็คือศรีมณัฐบัวงาม
แล้วก็มีพรพฤษพรมตระกูลนะครับจากห้องเย็นท่าข้ามนี้
เด็กเก่าของราชนาวีส่วนใหญ่ที่ดึงมาเนี่ย

แล้วก็มีสุรกิจฤทธิหมุนนะครับจากมภาคนี่ก็ปล่อยให้ยืมตัวไป
รวมไปถึงนักเตะต่างชาติที่เราไม่ค่อยเห็นรัชนาวีใช้นะครับ
เพิ่งจะได้มาก็คือยูตะโทคุทาเกะ
แข้งญี่ปุ่นที่เคยเล่นกับโตเกียฟูชูนะครับ
ก็จะมาเล่นในโคต้าต่างชาติครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีชื่อนักเตะเก่านะคะ
อย่างอดีศักดิ์ศรีจันทร์กิตติกรทรัพย์อาภากร
แล้วก็ปิติชาติธารสากรรมสุธีเหมือนกัน
โปรแกรมการแข่งขันดีกว่านะคะ
ก็ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะคะ
เวลา สิบสี่ นาฬิกาทุกวันเสาร์นะคะ

จะเป็นการเจอกันของพิธีบูเวฟชมบุรีแชมป์เก่า
เจอกับมเกษมบัณฑิตส่วนคู่อื่นนะคะ
นาฬิกาสุราธานีพบกับศรีสะเกด
ต่อเนื่องไปในวันอาทิตย์นะคะยี่สิบสองเมษายน
คู่ สิบหก นาฬิกาก็มีสมุทรสาคร
เจอกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือห้องเย็นท่าข้าม
กับกรมทางหลวงส่วนอีกสองคู่สิบแปดนาฬิกานะคะ